เก้า แบบนี้เนี่ยนะคะ Social Distancing ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะคะ
บรรดาร้านขายของต้องยึดหลักนี้นะคะ
แล้วดูตัวอย่างร้านขายยาที่สมุทรปราการนะคะ
Social Distancing แต่คุยกันรู้เรื่องค่ะ
มา ตัวนี้ไหม ใช่ใช่ใช่เอากล่องหนึ่งเลยค่ะ เอาแต่กล่องนะยาไม่เอานะ เอาไว้นั่นก็ได้ โอเค

คนที่เอามาลงติ๊กต๊อกก็คือคนที่ไปซื้อยานั่นแหละ
บอกว่าเออก็ดีนะมันแปลกใหม่ดี

ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าแบบนี้ก็คือ
ลูกค้าสั่งยาคุณเพศรัชกร
ซึ่งอยู่ในร้านผ่านวีดีโอคอล
ร้านนี้อยู่ในซอยวัดด่านสำ รงจังหวัด สมุทรปราการนะคะนี้เนี่ยพูดแล้ว
คนที่เข้ามาดูแล้วก็มีการแชร์ต่อไปเนี่ยนะคะ
ส่วนคนที่คอมเมนต์บอกว่าน่ารักดีนะทำแบบนี้
ชื่นชมการใช้วีดีโอคอลเพื่อลดการสัมผัส
และเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
อยากให้ทุกร้านปรับตัวแบบนี้ก็จะได้ช่วยกันค่ะ